นำเป็นเมนูนี้เลยค่ะเส้นหมี่เนื้อรวมไปชิมกันเลยจ้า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

นุ่มเคี้ยวได้นุ่มมากแล้วก็ไขมันของเนื้อนี่มันก็ละลายเข้าไปในปากได้เป็นอย่างดีนะครับผม
ส่วนน้ำซุปเนี่ยก็มีความหอมของเครื่องเทศต่างที่ผสมปนเปย์วันนี้นะครับ
รสชาติกลมกล่อมโดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วแต่เขาบอกว่า เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี่เลย
ครับพริกน้ำส้มครับอันนี้ใส่ลงไปนี่จะเพิ่มรสชาติมากขึ้นเหรอครับครับ
พริกน้ำส้มนี่เราทำยังไงครับเนี่ยมันเป็นพริกสวนนะฮะเรา
ก็เอาไปบดแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูอย่างเดียวไม่ต้องไปใส่ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย
ไม่ต้องครับ เพราะว่าพริกสวนนี่มันเป็นพริกหอมอยู่แล้ว แค่นี้เลย
มันหอมอยู่แล้วเผ็ดอยู่แล้วเผ็ดอยู่แล้วเติมน้ำส้มเข้าไปจบเลยนะครับผม
เมื่อกี้ผมเข้าไปบุกตรงนู้นผมเห็นว่าแบบใช้เนื้อเยอะมากเลยอะ
แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราใช้เนื้อกี่กิโลครับเนี่ยคือเอ่อหม้อนี้ก็กว้างยี่สิบสอง
ลึกยี่สิบสอง ครับ เราใส่หม้อหม้อหนึ่งก็น้ำน้ำครึ่งหนึ่ง
เนื้อครึ่งหนึ่งครับก็เท่ากับว่าน้ำส่วนหนึ่งเนื้อส่วนหนึ่งครับ
แล้วเคี่ยวออกมาน้ำซุปเนี่ยย่อมจะเหนือกว่าที่อื่นเขาใส่ชิ้นสองชิ้น อืม
เพราะงั้นสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะไม่มีใครว่าสูตรแน่สูตรดีหรอก ครับ
อยู่ที่ปริมาณในการใช้เนื้อต้มเนื้อ อืมมันจะหวานก็หวานจากเนื้อนี่แหละ นั่นแหละ
คุณใช้เนื้อน้อยน้ำมันไม่มีทางหวาน ไม่มีทางหวานแล้วสูตรเด็ดไม่มีฮะ ครับผม
มาขอผมสอนผมบอกว่าถ้าหากว่าขายได้อย่างที่ผมบอกนะครับ
สูตรไหนก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันคล้ายคลึงกันหมดอะ อืม
ใส่เครื่องเทศก็มีกล้วยกากอบเชยอย่างเงี้ย ธรรมดาฮะรสธรรมดา ครับ อืม
ลับมันอยู่ที่ว่าน้ำหนึ่งส่วนเนื้อหนึ่งส่วน
ทีเดียวหวานนะครับผมเรามาอยู่ที่ร้านนี้ประมาณไม่นานนะ
แต่เห็นลูกค้าเนี่ยทยอยเข้ามาตลอดเวลาเลย
ลูกค้าเยอะแบบนี้เชลได้มาหรือยังเชลได้มาชิมหรือยัง
เชลไม่ได้ชิมแล้วท่านถนัดศรีก็ตอนนี้ ไม่ได้มาชิมแล้ว

เพราะลูกท่านก็มาชิมผมประจำนะ
แต่คุณหมึกแดงยังมาชิมอยู่มาเรื่อย
หมึกแดงก็มาเรื่อยๆแล้วก็เสจิ๋วเป็นทศของพลเอกสุจินดา

ไม่ได้มาที่ร้านไม่ได้มาออกรายการ
ทุกวันนี้ก็เลยยังเป็นเชลลืมชิมอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ครับ เอาจะมาร้าน
ก็จากสะพานราชวัฒน์นะ มุ่งหน้าไปทางสี่ย่านนะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกอะ
แล้วจะร้านห่างจากสะพานประมาณสักเนี่ยสะพานนี้ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ผม
สองร้อยเมตร ด้านอยู่ซ้ายมือ ตรงข้ามซอยสันติสุข อืม อืม อ่า
ตรงข้ามซอยสันติศุกร์ชุมชนซอยสันติศุกร์ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
เฮียเปิดปิดกี่โมงครับ ก็ตั้งแต่เช้าก็โมงเช้าประมาณบ่ายบ่ายเย็นเย็น
ก็เลิกแล้ว เปิดทุกวันไหมครับ เลิกแล้ว เปิดทุกวันครับนอกจากว่าทำไม่ไหว
ทำไม่ไหวหรือติดเทศกาลต่างก็จะหยุดแต่ส่วนใหญ่ก็เปิดทุกวัน
ใครพามาจากราชวัฒน์มาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อของที่ร้านได้นะครับ
รับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอนอย่างนี้นี่ราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
อันนี้ถือว่าพิเศษนะฮะชามละร้อยครับ แล้วถ้าธรรมดาล่ะ
เพราะว่าให้เนื้อเต็มเต็มจริงนะครับใครผ่านมาแถวราชวัฒน์นะ
ก็ลองมาชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเฮียงาได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับเฮียครับผมครับ เอาเป็นว่าถึงแม้เชลจะลืมชิม มิชลินจะลืมให้ดาว แต่เฮียน็อตและราย
การเล่าเส้นเป็นเรื่องอยากชวนให้ทุกคนมาชิมกันนะคะรับรองว่าอร่อยลืมส่วนใครที่ไม่ใช่สายก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็อย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจไปเพราะเมนู
ไปเป็นเย็นตะโฟจากร้านเก่าแก่ ห้าสิบ ปี
เย็นตะโฟร้านนี้เขาจะเด็ดขนาดไหน
ตามเฮียน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันต่อที่ร้านวิโรธโภชนาเลยค่ะ

จากร้านวิโรธโภชนานะครับ

เตี๋ยครับเตี๋ยเป็นผู้ริเริ่ม

ขายอยู่ในนั้นสี่ประมาณสี่ห้าปี

แล้วเตี๋ยไปเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาจากไหน?
ไม่ทราบแกเหมือนกัน อ๋อ

คนเมืองจีนครับ

ตอนนั้นผมจบจากมศสามก็
เตี๋ยก็บอกให้หมอสารต่อเลย

ไหร่อะ ตอนนั้นสิบสิบกว่าขวบ
กว่าขวบตอนนี้ก็น่าจะดูแลร้านมาสักกี่ปีแล้ว
โอ้ดูแลมาประมาณหกสิบครับหกสิบปีได้มั้ง
หกสิบปี แน่นอนว่าร้านที่อยู่ได้ยาวนานขนาดนี้ เกือบหกสิบปี
ต้องมีของดีของเด็ด

อ่ามันแตกต่างจากปลาหมึกทั่วไปยังไงอะ อ่ามันจะต่างกับของเกาหลีของญี่ปุ่น
ครับ มันจะเนื้อจะหนากว่าตัวจะใหญ่กว่า กรอบ อ่า ก็คือปลาหมึกกรอบที่เรามาทำ เย็นตาโฟเนี่ย
จะอร่อยกว่าที่อื่นอะนี่คือจุดเด่นของเราครับถ้างั้นเดี๋ยวขอบุกเข้าไปดูข้างในเลยกันเนอะ
ว่าเป็นยังไงนะครับผมไปแล้วครับผม เชิญครับ ครับ เชิญครับเชิญครับ
เอาละครับบุกเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับผมมาพูดถึงเรื่องของปลาหมึกอาเจนติน่าก่อนดีกว่าครับ
ปลาหมึกอาเจนติน่านี่ มันเป็นปลาหมึกที่อยู่ทะเลน้ำลึก ครับผม
มันตัวมันจะใหญ่ ขนาดนี้ฮะของจริงนี่ก็เท่านี้ ใหญ่ประมาณไหนใหญ่ประมาณไหน
อันนี้คือของจริงเท่านี้เลยอันนี้ทำให้ ดูว่าตัวมันใหญ่ ขนาดไหน อ่า อ่า อ่าอันนี้ฮะฮะ
อย่างนี้นี่เราต้องมาทำอะไรก่อนไหมครับหรือว่ามาแห้งแบบนี้เลย?
มาแห้งแล้วเรามาแช่น้ำด่าง ครับ แล้วก็มาแช่น้ำด่าง อันนี้แช่น้ำด่างเพื่ออะไรครับ
ให้มันพองให้มันพองแบบนี้ ให้มันพองตัวขึ้นมาแล้วจากนั้นทำอะไรต่อครับ
ก็ก็ล้างน้ำก็ไม่มีอะไรก็มันก็ทานได้แล้ว ล้างน้ำแล้วก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นชิ้น
แล้วก็แช่น้ำเอาไว้อย่างนี้ก็ทานได้แล้วนะครับผมอันนี้ปลาหมึกอาเจนติน่านะ
เป็นไงครับ กรอบนุ่ม
มันจะไม่แข็งมากมันจะนุ่มหน่อยนะครับผมตัวนี้นะฮะ
น้ำซอสเย็นตะโฟก็รสชาติเข้มข้นนะครับมีหวานอมเปรี้ยวนะครับผม
อะไรครับ ทดลองแมงแมงกะพรุนดูดิครับแมงกะพรุนอันนั้นนะฮะ
กระพุนนะครับ ของเรา มันจะกรอบ อืม กรอบจริงจริง
อันนี้บะหมี่แห้งครับ บะหมี่แห้งนะครับครับอีกหนึ่งเมนูแนะนำของทางร้านนะครับผม

บะหมี่แล้วก็เส้นนุ่มกรอบ อ่ารสชาติเนี้ยกลางกลางคือครบรสแบบกลางๆอยู่แล้ว
สำหรับคนที่ไม่ได้ทานรสจัดอะไรก็ไม่ต้องปรุงก็ทานได้เลยอร่อยอยู่แล้วนะครับ